แต่เรื่องของโควิดมามันก็ทำให้หลายๆอาชีพเขาต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เพื่อต้องสู้กันต่อไปเพราะว่าเมื่อเกิดมาเป็นพ่อค้าแม่ขาย
เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครั้งก่อนเราเคยรวบรวมอาชีพต่างที่เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
แล้วก็สร้างรายได้อย่างดีมาแล้วครั้งนี้ภาคสอง
เพราะว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนที่ติดตามตลอดข่าวของเรา
เอ้าภาคนี้ภาคสองมีอาชีพอะไรบ้างที่ทำรายได้อย่างดีในช่วงของโควิด
ไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับใครที่กำลังมองหาไอเดียดีในการส่งเสริมรายได้
มารวมกันตรงนี้เลยครับเพราะเราได้รวบรวมหลากหลายไอเดียในการขายของมาฝาก
เรียกได้ว่าใครเห็นเป็นต้องอุดหนุนแน่นอน
เริ่มกันที่ใส่ทักซิโดแดงขายสละลอยแก้ว
ไปกันที่จังหวัดสระบุรีที่นี่มีหนุ่มแต่งชุดทักซิโดสีแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ตระเวนขายสละลอยแก้วหนุ่มคนนี้มี
ชื่อว่าคุณอนันต์มณศักนนท์อายุยี่สิบเก้าปี
คุณอนันต์เล่าว่าขายส่งสละลอยแก้วตามร้านอาหารต่างมานานกว่าสามปีแล้ว
แต่พอเจอกับโควิด สิบเก้า ระบาดจึงทำให้ร้านบางร้านต้องปิดร้านถาวรไป
ตนจึงเปลี่ยนมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างและสร้างจุดขายด้วยการแต่งชุดทักซิโด
ออกไปเร่ขายตามบ้านสำนักงานและร้านหมูกระทะ ทำให้ได้รับความสนใจและขายได้เรื่อยๆ
สละลอยแก้วตราเมืองพลอยเป็นแบรนด์ที่ทำกันเองจากบ้านของพ่อตาแม่ยายที่จังหวัดตราด
เนื่องจากที่บ้านทำสวนสละขายและแปรรูปเป็นสละลอยแก้วความอร่อยอยู่ที่รสชาติกลมกล่อม
เปรี้ยวอมหวานไม่ใส่สารกันบูดสามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้นานขายกระปุกละยี่สิบห้าบาทครับ
ต่อกันที่พระเอกลิเกขายเต้าหู้ทอด
ที่จังหวัดราชบุรีคณะลิเกชื่อดังยอดชายใจเดียว
วงแตกหลังโควิด สิบเก้า ระบาด
เจ้าของคณะจึงต้องผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายเต้าหู้ทอด
แต่ยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์พระเอกลิเกแต่งชุดเต็มยศ
แถมร้องลิเกให้ลูกค้าฟังระหว่างรอซื้อของอีกด้วยล่ะครับ
ลูกคอยังพอได้ถึงจะร้างเวทีไปนานสักหน่อย
เลยเสียงแหบไปนิดแต่ชุดนี้แพรวพราวเพชรระยิบวิบวับจัดเต็ม
หนุ่มคนนี้คือคุณนกระพีพัฒน์เต่าทอง
พระเอกลิเกเจ้าของฉายายอดชายใจเดียว
และเป็นเจ้าของคณะลิเกยอดชายใจเดียว
กว่าสามสิบปีที่ผ่านมาเขาตระเวนรับงานแสดง
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไม่มีวันหยุด
แต่หลังจากโควิดสิบเก้าระบาดงานแสดงก็หยุดชะงัก
คณะแตกแต่ละคนต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างอื่น
ตามความถนัดของตัวเองคุณนกเลยตัดสินใจ
ชวนภรรยามาตั้งร้านเปิดขายเต้าหู้ทอดเผือกทอด
และคิดว่าจะทำยังไงลูกค้าถึงจะมาสนใจซื้อเยอะ
ก็เลยหยิบเอาชุดลิเกมาใส่และร้องลิเกไปด้วย
ระหว่างขายของปรากฏว่าลูกค้าชอบเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุมักจะมาขอให้ร้องลิเกให้ฟัง
ซึ่งตัวเขาเองก็ยินดีเพราะถือว่า
ช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้านั่นเองล่ะครับ
ใครสนใจก็แวะไปอุดหนุนกันได้
คุณนกเขาตั้งโต๊ะขายอยู่ที่สารากลางหมู่บ้านบ้านยวนหมู่ที่
ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
และสุดท้ายกับหนังไก่ทอดดาวร้าย
ไปกันที่ริมถนนบ้านมะเกือตำบลมะค่า
อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

เราจะได้พบกับร้านเพลิงไม้ขายหนังไก่ทอดส้มตำและขนมจีน
โดยมีชายแต่งชุดลิเกสีเหลืองสดใสยืนขายของ
เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้ที่ผ่านไปมาบริเวณนั้น
ร้านนี้มีชื่อว่าไก่ทอดดาวร้าย
คุณธนกรคือสูงเนินอายุสี่สิบสี่ปี
เจ้าของร้านเล่าว่าเขาเล่นลิเกแสดงบทดาวร้าย
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับคณะวรต้อสิมานคร
ซึ่งเป็นลิเกที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชศรีมา
แต่พอมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ทำให้ไม่มีคนจ้างลิเกจึงคิดหาหนทางว่า
จะทำอย่างไรถึงจะอยู่ให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้
จึงตัดสินใจชวนภรรยามาทอดหนังไก่ขาย
พอขายมาสักระยะก็อยากจะสร้างจุดขาย
จึงแต่งชุดลิเกมาทอดหนังไก่ขาย
ซึ่งก็ได้ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
สำหรับใครที่สนใจอยากจะชิมหนังไก่ทอดดาวร้าย
นครไทยดาวร้ายหรือจะไปที่ถนนบ้านมะเกือ
ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมาก็ได้เช่นกันครับ